มาดูกันต่อกับข่าวดีของวงการบันเทิงนะคะ

ก็ติดขัดนะคะคุณอุ้มลักษณะแล้วก็คุณบอลกฤษณะค่ะ
แล้วก็จะมีข่าวดีเห็นบอกว่านะคะ

แต่จะเป็นช่วงไหนวันไหนเนี่ยเขามีเลิกแล้ว

วันนั้นเนี่ยก็มีเพื่อนในวงการไปร่วมยินดีกันมากมายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณครีพัศวีพิษนะคะ

ยังไงก็ทางบันเทิงไทยรัฐขอแสดงความดีด้วยค่ะ
สายสะพายมากเลยเขียนว่าโซเอาขายออกแล้วนะคะ

ช่วงคดีความนะคะเมื่อสองปีที่แล้วก่อน